มีข่าวดีนะคะสำหรับกรณีที่มีนักวิชาการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่หายตัวไป
หลังจากออกเข้าไปหาเห็ดในป่าห้าวันเต็มคุณผู้ชม
วันนี้ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งเจอตัวแล้วนะคะแม้จะอยู่ในสภาพอิดโรย
แต่ก็ถือว่าสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ปลอดภัยแล้วนะคะนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาระดมกำลังค้นหากันตลอด
ห้าวันเต็มๆเลยนะคะไล่ไปตั้งแต่เย็นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ
ผู้ที่หายตัวเข้าไปเนี่ยคือนายวีรยุทธ์ยะอินตะอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้เขาบอกเขาจะเข้าป่าไปหาเห็ด
ที่ป่าสันทรายหลังอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้หลังจากนั้นหายเงียบไปเลยค่ะ
ตลอดห้าวันเนี่ยชาวบ้านก็ดีเจ้าหน้าที่ก็ดี
ระดมกำลังกันเป็นร้อยเลยนะคะเพื่อออกค้นหา
ไม่เจอตัวเลยเจอแค่มอเตอร์ไซค์เขาจอดไว้กลางป่าเท่านั้น
วันนี้ตอนเที่ยงครึ่งข่าวดีมาเยือนค่ะ
เพราะในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบตัวคุณวีรยุทธ์แล้วนะคะ
อยู่ห่างจากจุดที่เข้าไปหาเห็ดประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้
สภาพแน่นอนอยู่กลางป่ามาห้าวันก็อิดโรยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ดื่มน้ำเกลือแร่แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลานนานะคะ
นี่ญาติญาติวิ่งเข้ามากอดร้องไห้เลยอะ
ดีใจกันใหญ่เพราะห้าวันเนี่ยมันไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
ได้คุยกับนายวิรยุทธ์เขาบอกยังพูดอะไรไม่ได้มาก
แต่พอจะเล่าให้ฟังได้ว่าเข้าป่าไปหาเห็ด
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ก็เดินหาเห็ดไปเรื่อย
สุดท้ายหลงทิศค่ะหลงทางอยู่ในป่าวนไปก็วนมา
นอนอยู่กลางป่าสองวันสองคืนนะคะจนกระทั่งยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
เดินกลับมาจุดจอดมอเตอร์ไซค์อ้าวรถไม่อยู่แล้ว
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเจอรถแล้วเอารถออกไปก่อน
เขาก็เลยเอาไปทางไหนดีล่ะทีนี้ก็เดินต่อไปเรื่อย
ก็ยังหาทางออกไม่เจอนอนกลางป่าไปอีกสองคืน
สุดท้ายก็เดินออกจากป่ามาจนได้ค่ะ
ถามว่าแล้วห้าวันที่อยู่ในนั้นทำอะไร
เขาบอกตลอดเวลาที่ติดอยู่ในป่าเนี่ย
ก็อาศัยกินยอดผักหวานป่าประทังชีวิต
น้ำก็อาศัยดื่มจากหยดน้ำตามใบไม้กับแอ่งน้ำขัง
โชคดีจริงช่วงนี้ฝนตก
นี่ถ้าฝนไม่ตกนี่เขาไม่รู้จะเอาชีวิตรอดยังไงเหมือนกัน

แล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอตัวแล้วก็ช่วยเหลือเขาออกมาได้นะคะ